ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
โปรดให้นายสุวิทย์ จันหวนรองผู้ราชการจังหวัดหนองบัวลำพู
รักษาการผู้ราชการจังหวัดหนองบัวลำพู เชิญพวงมาลาพระราชทาน
และช่อดอกกุหลาบสีขาวไปวางบริเวณที่จุดเกิดเหตุณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ด้วยทรงเสียพระทัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
สวมชุดเครื่องแบบปกติขาวพร้อมติดปลอกแขนไว้ทุกข์และครอบครัวผู้เสียชีวิต

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มีคุณครูท่านหนึ่งเข้าไปทำความสะอาดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แล้วก็ไปดูแลความเรียบร้อย บริเวณด้านหน้าศูนย์นะครับ
ซึ่งคุณครู พอมาถึงที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
คุณครูก็ถึงกับร้องไห้นะครับสุดตัวลงกับพื้นเพราะยังทำใจไม่ได้
เพื่อนครูก็ต้องช่วยกันประคองออกมานะครับ
คุณครูบอกว่านอนไม่หลับกันเลยนะครับเพราะว่า ภาพของเด็กๆที่เคยเรียนอยู่ที่นี่เนี่ย
ยังอยู่ในจิตใจอยู่แล้วก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ
ผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิตก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
บางคน ที่มาเก็บข้าวของตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้
ได้ผ้าห่มหรือว่าอุปกรณ์ของลูกก็กอดกันไว้แน่นแล้วก็ร่ำให้ออกมานะครับ
คุณตาคุณยายท่านหนึ่งนะครับนำขวดนมแล้วก็น้ำรวมทั้งขนม มาวางที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
คุณตาคุณยายบอกว่าปกติเวลานี้เนี่ย หลานที่อยู่ที่ศูนย์นี้ต้องได้กินข้าวแล้ว ค่ะ
ต้องได้กินข้าวกินน้ำแล้วกลัวหลานจะหิวนะฮะ
วันนี้ก็เลยนำมาวางไว้ให้กับหลานนะครับ
ส่วนนี้คือ คุณพ่อคุณแม่ที่มาเก็บข้าวของ เครื่องใช้ต่างๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก